ไปดูกันหน่อยค่ะลอตเตอรี่หายอีกแล้ว
ลอตเตอรี่หายแปดสิบสี่ล้านเลขชุดสี่ชุดสิบสองใบเนี่ยค่ะ
ถ้าถูกใช่ไหม ถ้าถูกจะแปดสิบสี่ล้าน ถ้าถูกถ้า ถูก
คืออดีตเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยเขาหูเดือดเนื้อร้อนใจมาก
รีบโร่แจ้งความเลยนะคะอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะ
ลอตเตอรี่ผมหายช่วยหน่อยระหว่างทางขี่รถกลับบ้าน
หายไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์เลย
เก็บได้นะเอามาคืนทีถ้าถูกรางวัลเดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งหนึ่งเลย
เพราะยังไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
แต่เขามั่นใจของเขาว่าเขาถูกแน่ เขาต้องถูกแน่
คนที่ทำลอตเตอรี่หายก็คือนายประเสริฐฐานีวัฒนานนท์นะคะ
อายุหกสิบสองปีเป็นอดีตเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
รีบมาแจ้งความเลยบอกกระเป๋าสตางค์กับลอตเตอรี่
สี่ชุดสิบสองใบของผมหายใครเก็บได้เอามาคืนหน่อย
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะคือเจอแล้วนะล่าสุดเจอแล้วนะ
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเจอที่ไหนเล่าก่อนดีกว่าว่ามันหายที่ไหน
สายวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเขาขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านไปซื้อของกิน
ก็แวะซื้อลอตเตอรี่ชุดสิบสี่ใบถ้าถูกจะเป็นเงินแปดสิบสี่ล้านบาท
แผงค้าสลากแถวบ้าน จากนั้นเขียนชื่อลงข้างหลังทุกใบเลยนะ
ค่ะแล้วก็พับใส่กระเป๋าสตางค์จากนั้นขี่รถมานั่งดื่มกาแฟ
ที่ร้านสภากาแฟข้างข้างสพทุ่งใหญ่ ทีนี้ระหว่างทาง
ขี่มาถึงสี่แยกท่ายางเขตเทศบาล ตำบลท่ายาง
คิดว่าตรงนั้นแหละ ต้องทำกระเป๋าสตางค์หล่นแน่ๆเลยอะมันหายอะ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยเดินทางไปนี่นี่คือสี่แยกที่ว่านะคะ
ตรงเนี้ยเขาคิดว่ามันน่าจะหล่นหายตรงนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางไปหานายประเสริฐเลย
เพราะรู้มาว่านายประเสริฐแจ้งกับทุกคนรวมถึงบอกตำรวจด้วยว่า
อยู่ในบ้าน คือเดินรดน้ำอยู่เอ๊ะ
กระเป๋าสตางค์ที่มันหล่นตรงนั้นนี่มันคุ้นเหมือนของเราแล้วนี่นะ
มันอยู่ข้างกอต้นตะไคร่เดินไปดูอ๋อของเราจริงจริงด้วย
หายไปเมื่อสองวันก่อนน้ำตาซึมเลยค่ะ
เพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีเงินสดอยู่จำนวนนึงมีเอกสารราชการหลายอย่าง
แล้วก็นี่แหละอย่างที่บอกลอตเตอรี่สำคัญสี่ชุดสิบสองใบเนี่ยค่ะ
อยู่ครบเลยถามว่าทำไมมั่นใจจังเลยอะว่ามันจะถูก
ตอนที่ผมซื้อนะ ตาซ้ายกระตุกตลอดเลย แล้วตอนที่อ่า ขวาร้ายซ้ายดี
แล้วตอนที่กระเป๋าสตางค์หายเนี่ยตอนนี้เขาคิดว่ามันหล่นตรงนี้ไง
เพราะมันมีการขึ้นเนี่ยเห็นไหมขึ้นฟุตปาดอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันจะหล่นแล้วก็บอกว่าตอนที่ลอตเตอรี่หายไปสองวันอะ
ตาซ้ายเขาก็กระตุกไม่หยุดเลยอีกเหมือนกันอืม
เพราะฉะนั้นมันต้องถูกแน่ไอ้ชุดนี้
ขำขำภาพกราฟิกคือกระตุกขนาดนั้นเลยใช่ไหม อันนี้คือตากระตุกเหรอคะ
หรือว่าทำไมยิ้มตัวโกงจังเลย เออ กระตุกหนัก มาก เอ้า ไปดูหน้าจริงๆของคุณลุงกันดีกว่า
ที่หายไปก็พบด้วยความบังเอิญแล้วก็มาเจอก็ดีใจมากๆครับ
ทราบว่าลอตเตอรี่เนี่ย มีการเซ็นสลักหลังพร้อมเบอร์เธอไว้เรียบร้อยแล้ว
มีครับด้านหลังด้วยครับ
ท่าน ตรงที่ศาสนานะครับผม